คุณผู้ชมจ่ายค่าไฟกันเท่าไหร่ครับในปีนี้ต้องบอกว่าหน้าร้อนปีนี้
ทำให้ประชาชนมีการใช้ไฟเพิ่มสูงขึ้น
และคาดกันว่าจะทุบสถิติสูงสุดมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพบอกว่า
จริงแล้วปีนี้เรามีการใช้ไฟพีคไปแล้วรอบหนึ่ง
วันที่หกเมษายนที่ผ่านมาสูงสุดไปตอนสองทุ่มห้าสิบสองนาทีครับ
ก็ประมาณสัก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เมกะวัตต์
เพราะว่าอากาศร้อนคนก็เปิดแอร์เปิดพัดลมแช่กันทิ้งเอาไว้แบบนี้
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นวันหยุดด้วยทำให้ประชาชนอยู่บ้านแล้วก็ใช้ไฟกันเยอะครับ
แต่แต่ยังไม่จบเท่านั้นเขามีการประเมินแบบนี้ว่าน้ำร้อนปีนี้
น่าจะมีการใช้ไฟพีคสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแน่นอน
แล้วก็จะเป็นการทุบสถิติของยอดพีคปี สองพันห้าร้อย
และคาดว่าจะพุ่งไปถึง สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์เลยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าปี หกห้า เนี่ยพีคสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์แต่ปีนี้จะมากกว่านั้นครับ
แนวโน้มการใช้ไฟก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน เมกะวัตต์
แต่ย้ำแบบนี้ว่าเขามีการสำรองไฟไว้อย่างเพียงพอ
จะไม่มีไฟตกไฟดับอย่างแน่นอนนะครับ
ปัจจุบันมีปริมาณสำรองไฟเอาไว้แล้วประมาณ
จากปกติเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการใช้ไฟทั้งหมดนะครับ
ส่วนข่าวนี้คงต้องบอกแบบนี้
อัตราค่าไฟคุณผู้ชมที่ต้องจ่าย

เพราะว่าล่าสุดมีการปรับเรื่องของภาคครัวเรือน
ให้ไปเท่ากันกับค่าไฟของภาคอุตสาหกรรม
ที่ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
จากเดิมนะฮะในภาคของครัวเรือนจ่ายอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
ภาคอุตสาหกรรม ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
แต่ว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปต้องจ่ายเท่ากันที่ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
นั่นหมายความว่าประชาชนภาคครัวเรือนต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ